เอาไปดูความเคลื่อนไหวของภาคการเมืองหน่อยนะฮะ
หลังจากที่วันนี้กรกตแถลงตัวเลขคะแนนดิบ
นายสนทิรัฐสนทิจิระวงเลขาธิการภักดิ์พลังประชารัฐ

บอกว่าถือว่าเป็นความชัดเจนครั้งที่หนึ่ง
ที่ทำให้รู้ว่าพักจะมีจำนวนสอสอเท่าไหร่
แต่บัญชีรายชื่อของพักยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับ
คาดว่าจะได้เห็นตัวเลขเบื้องต้น

ถ้าคำนวณดูแล้วก็เอาไปรวมกับเขตที่ประกาศ

เรื่องตัวเลขถือว่ามีความสำคัญ
แต่ครั้งนี้ก็ยังเป็นครั้งที่ตัวเลขไม่นิ่ง
และการเปลี่ยนแปลงตัวเลขจะกระทบกับการคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อ
ซึ่งตอนนี้ถือว่าแต่ละพักยังก้ำกึ่งกันมาก
ดังนั้นทุกอย่างต้องใช้เวลาในการคำนวณตัวเลขสอสอให้ชัดเจน
เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลจับคั่วจัดตั้งรัฐบาล
ทางนายสนทิรัฐยังมั่นใจว่าพักพลังประชารัฐ
จะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลอย่างแน่นอน
ก็เป็นว่ามั่นใจครับว่าพรรคพลังประชารัฐ
ยังมีความมั่นใจที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งนะครับ
ไม่ได้เป็นการที่คิดจะตั้งแข่งขันอย่างไร
แต่ว่าเราคิดว่าจากประเมินตัวเลข ที่เห็นอยู่นะครับ
แล้วก็ตัวเลขวันนี้ออกมาชัดเจนนั้นเนี่ย
ก็ยังมีความมั่นใจนะครับว่าเราดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะครับ
อย่างที่เรียนว่าพรรคพลังประชารัฐนั้นเนี่ย
ดำเนินการตามขั้นตอนนะครับไม่ได้เร่งรีบ
แล้วก็ยังมีเวลาในการดำเนินการ
เราก็จะเอาตัวเลขทั้งหมดมาเป็นตัวประเมิน
แล้วก็เรายังให้ความเชื่อมั่นว่าพรรคพลังประชารัฐนั้นอยู่ในกระบวนการ
แล้วก็เชื่อมั่นว่าจะสามารถรวบรวมนะครับ
เสียงจนเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับ
แต่ว่าพลังประชารัฐบอกว่าพรุ่งนี้จะประชุมยุทธศาสตร์พักเลยนะฮะ
ก็จะประชุมวันจันทร์พรุ่งนี้จะประชุมเรื่องยุทธศาสตร์พักก่อน
วันจันทร์จะประชุมเรื่องนโยบายเร่งด่วนและเรื่องงบประมาณที่ต้องดำเนินการ
ว่าต้องทำอะไรบ้างอันนี้เป็นการประชุมล่วงหน้าไว้
เผื่อได้เป็นรัฐบาล อ๋อประชุมเลยเหรอคะ
ใช่ฮะ เป็นการเตรียมไว้ก่อนไงถ้าจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จก็พร้อมทำงานเลย โอ้ ค่ะ
ในส่วนของพรรคเพื่อไทยค่ะคุณภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพรรคนะคะ
ก็บอกว่าการแถลงผลคะแนนของกรกตมันยังสับสนนะคะ
เพราะว่าตัวเลขไม่นิ่งมันปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา
ยืนยันว่ายังเรียกร้องให้กรกตเปิดเผยคะแนนให้สาธารณชนได้ตรวจสอบ
ถ้าไม่เปิดเผยทั้งหมดขอแค่เปิดเผยภาคละสิบเขตก็ยังดี
แล้วให้บอกด้วยว่าตั้งแต่มีการเลือกตั้งมาเนี่ยนะ
ครั้งนี้ดูเหมือนว่าเป็นการเลือกตั้งที่สกปรกที่สุด
กรกตควรทำจุดที่มีปัญหานี้ให้โปร่งใส
ทางพักจะขอทำเอกสารและตรวจสอบตัวเลขอีกครั้ง
เดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวพรุ่งนี้สิบโมงเช้านะคะ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์เลือกตั้งพักเพื่อไทย
ก็บอกว่า ตอนนี้ค่ะลองดูการแถลงของกรกตเนี่ย
มันมีบางอย่างที่แตกต่างกันในการแถลงครั้งแรกกับครั้งนี้ในวันนี้นะคะ
นี่เป็นการโพสต์ในเฟซบุ๊คของคุณหญิงสุดารัฐนะคะ
มันต่างกันแบบนี้ค่ะเมื่อวันเลือกตั้งอะค่ะยี่สิบสี่มีนาคมสามทุ่มครึ่ง
กรกตแถลงผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ

รวมแล้ว สามสิบสามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบ คน
แต่วันนี้กรกตแถลงอีกครั้ง
กรกตบอกว่าเป็นการแถลงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ

จำนวนคนก็เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบแปดล้านสองแสนหกหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คน
แล้วก็มีบัตรเกิดใหม่ในหีบเยอะกว่าสี่ล้านสี่แสนใบ

มาสี่วันบัตรเกิดใหม่สี่ล้านกว่าใบ
อันนี้ที่คุณหญิงสุดารัฐเขาตั้งข้อสังเกต เอาไปดูพรรคอนาคตใหม่นะครับนางสาวพันนิกาวานิชโฆษกพรรคบอกว่าพรรคอนาคตใหม่คิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าจำนวนตัว ค่ะ

ของพักจะอยู่ที่ประมาณแปดสิบถึงแปดสิบห้าที่นั่ง
คะแนนแปดสิบแปดที่นั่งที่ออกมาในตอนแรกเป็นคะแนนที่สูงเกินไป
ซึ่งพักพอใจกับตัวเลขนี้
วันนี้รวมแล้วออกมาประมาณแปดสิบ สองอย่างรวมกัน
ส่วนตัวเลขสองร้อยห้าสิบห้าที่นั่งของพักการเมือง
ที่เข้ามาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลแล้วมีการแถลงข่าวกันไป
ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยและมั่นใจว่าที่สุดแล้ว
มิ่งขวัญแสงสุวรรณหัวหน้าภักดิ์เศรษฐกิจใหม่
และนายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
จะมาเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับฝั่งประชาธิปไตย
ค่ะทีนี้ค่ะพักประชาธิปัตย์น่าสนใจมากค่ะ

ล่าสุดเนี่ยนะมีรายงานว่าสมาชิกพักมีความเห็นแตกเป็นสองฝ่ายนะคะ
ฝ่ายหนึ่งเขาเห็นว่าไม่ควรเข้าร่วมกับพักพลังประชารัฐ
เพื่อรักษาจุดยืนของพัก
แต่อีกฝ่ายนึงบอกว่าอยากให้พักเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ
แต่ฝั่งที่ไม่ควรเข้าร่วมกับประชารัฐเนี่ยเขาบอกว่ากับเพื่อไทยก็ไม่ร่วมนะ

คือควรประกาศตัวเป็นฝ่ายค้านอิสระไปเลยอะไรอย่างนี้ไม่ยุ่งกับใครเลย
ทีนี้มันเลยแตกเป็นสองฝ่ายฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนลองมาดูกันหน่อยนะคะ
มีนายถาวรเสนเนียมเป็นแกนนำก็มีการหารือแลกเปลี่ยนให้กำลังใจผู้สมัครสอสอที่สอบได้และสอบตกของพรรคประชาธิปัตย์
ก็บอกว่าเป็นการสรุปบทเรียนสาเหตุการพ่ายแพ้การเลือกตั้งทำให้พักประชาธิปัตย์ถูกเจาะฐานเสียงภาคใต้และกรุงเทพ
ถาวรบอกว่าเป็นการนัดกินข้าวเพื่อให้กำลังใจเพื่อนพี่น้องที่ทั้งชนะและแพ้การเลือกตั้ง
ทุกคนมีความเห็นตรงกันว่าควรให้กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่และสสที่ชนะการเลือกตั้งตัดสินใจอนาคตทางการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์ดีกว่าไหม อืม
ส่วนตัวบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ควรฟังเสียงประชาชนส่วนใหญ่ ไปร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐเพราะเป็นพรรคที่ได้คะแนนเสียงจากประชาชนมากที่สุด

บรรดาว่าที่สอสอพักประชาธิปัตย์เนี่ยนะทั้งว่าที่สอสอที่สอบได้กับบรรดาผู้ที่สอบตกเนี่ย
แล้วทางฝั่งนี้ประชาธิปัตย์ทางซีกนี้จะใช้หลักการเดียวกับที่พลังประชารัฐ
ก็เป็นว่าก็ต้องรอดูแล้วครับว่า ในประชาธิปัตย์ที่จะนัดประชุมกรรมการบริหารพรรค ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้
ผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะ คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
วันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวใช่ไหม ใช่ค่ะมีการโพสต์ข้อความค่ะ
นี่นะคะ ข้อความที่คุณอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
โพสต์เอาไว้นะคะ บอกว่าเพื่อให้ทราบให้ถูกต้องนะครับ
โดยเฉพาะผู้โพสต์ข้อความนี้พักภูมิใจไทยยังไม่กำหนดแนวทาง
ทิศทางใดในทางการเมือง จนกว่าจะมีการประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง
อย่างเป็นทางการจากกรกตซึ่งก็คือหลังจากวันที่เก้าพฤษภาคม
ตามที่กำหนดไว้ในกฎหมายเลือกตั้งดังนั้นข้อความหรือข่าวสารใด
ที่ไม่ได้ออกมาจากพักภูมิใจไทยจึงไม่อาจเป็นที่เชื่อถือได้
ผมเดินทางมาต่างประเทศพักผ่อนกับเพื่อนอย่าทึกทักว่าผมไปพบใครที่ไหนในยามนี้
เพราะไม่มีความจำเป็นผมยืนยันว่าจะทำทุกสิ่งภายใต้รัฐธรรมนูลทุกประการ
ยืนยันว่าจะตัดสินใจทุกสิ่งบนหลักการที่คำนึงถึงประโยชน์ของชาติบ้านเมืองและประชาชนชาวไทย
ยังไม่หวั่นเกรงต่อสิ่งใดทั้งสิ้นชัดกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับ
ไม่ต้องมาดูด่าว่ากล่าวอะไรผมไม่ต้องเขียนข้อมูลบิดเบือนเพื่อชี้นำให้คนเข้าใจผิด
แล้วก็ติดแฮชแท็กเรื่องของบ้านเมืองไม่มีอะไรจะมากดดันผมได้
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยทำร้ายบ้านเมืองนะคะก็ติดแฮชแท็กหลายแฮชแท็กเลย
ก็บอกว่ารักประเทศไทยก็จะไตร่ตรองให้รอบคอบว่าจะไปอยู่กับใคร
เอาเป็นว่าคุณอนุทินบอกว่ากรกตประกาศผลอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่นั่นแหละ
ใช่ก็จะบอกว่าจะไปอยู่กับใครค่ะ แล้วถึงจะประกาศจุดยืน